เดี๋ยวค่อยไล่เลี้ยงค่อยเล่าให้คุณผู้ชมฟัง

ใช่มันเสียศักดิ์ศรีหรือยังไงไม่รู้
ลองฟังข่าวนี้ดูไปพร้อมกันเลยดีไหมคะ
เรื่องนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคะกับคุณนัทธพลปะชิโตอายุ สามสิบเอ็ด ปี

คนนี้แหละเขาเป็นเจ้าของร้านขายไข่ค่ะ
เป็นคลังไข่เลยอยู่ที่เทศบาลนางรองที่บุรีรำ
แล้วให้ผมไปโหลดโปรแกรมไปโหลดแอปอะไรมามาติดตั้งในมือถือ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะยกเลิกโครงการเกี่ยวกับพวกแบบสวัสดิการแห่งรัฐ
จำได้ไหมช่วงนี้มิจฉาชีพหลอกลวงแบบนี้บ่อย
อ้างไว้เป็นสรรพากรจะช่วยยกเลิกโครงการให้
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวคุณเสียภาษีนะ
แล้วเหมือนกับมีการพอมาติดตั้งแอปของมิจฉาชีพแล้ว
เขาไปควบคุมแอปได้เรื่องเกี่ยวกับบัญชี
คือถ้าเราตกเป็นเหยื่อไปติดตั้งแอปที่เขาว่านะ
มันเป็นแอปดูดเงินแอปดูดเงินออกจากบัญชีพี่เลยนะ

ใช่เพราะว่าพอหลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ตัวพี่นัทพลเองเขาก็บอกกับสื่อนะ
บอกว่าเงินในบัญชีเขาหายไปประมาณหมื่นสี่
เพราะว่าตอนแรกคือเข้าใจว่าโดนไปเท่านั้น
แต่จริงที่เงินมันหายไปคุณผู้ชมหมื่นเก้านะ
แล้วก่อนหน้านี้เขาบอกว่าเขาโอนเงินค่าไข่ไก่นะนะ
ให้กับฟาร์มไก่ไปแล้วสามแสนห้าครับ
แล้วทีนี้เรื่องนี้มันก็เป็นข่าวเป็นคราว
มีการไปเตือนภัยกันเพราะว่าร้านที่เข้าร่วมโครงการ
ผู้เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็โดนไปเป็นสิบสิบล้านเหมือนกัน

เท่านี้แต่สุดท้ายอ้าวเงินหายไปหมื่นเก้า
ฟังเรื่องนี้ต่อนะเพราะว่าล่าสุดตัวพี่นัทพลคนนี้
เขามาร้องสื่ออีกรอบนึงพี่โดนอีกเหรอเขาบอกว่าวันนี้ตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะมีมือถือโทรมาแล้วจำได้เลยว่าเสียงนี้เป็นเสียงคนเดิมคือรอบที่แล้วที่โทรมากับรอบนี้ที่โทรมาเนี่ยใช้คนละเบอร์นะ
แล้วพูดว่าไงรู้ไหมคุณพี่ที่ออกข่าวไปว่าคุณพี่โชคดีที่โอนเงินไปให้ค่าไข่ก่อนสามแสนห้าใช่ไหมครับ

พี่นัทพงศ์ก็แบบเออเอาข่าวไปวันนี้ใช่ทำไม อะ ใช่
หลังจากนั้นปลายสายบอกว่าพี่ตอนนี้พี่ไปดูบัตรบัตรเครดิตของพี่หรือยังครับ

ปลายสายบอกว่าผมเอาบัตรเครดิตของพี่ไปกู้เงินให้พี่ ได้อีกแสนห้า เงินโอดีอีกสองหมื่นเจ็ด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

อันนี้รู้นะเนี่ยเงินคุณพี่ไม่ใช่หายไปหมื่นเก้าอย่างที่คุณพี่บอกนะ
คุณพี่ไม่ต้องห่วงตอนนี้คุณพี่มีหนี้เพิ่มอีกแสนกว่าบาท
พี่ไปแก้ข่าวเลยพี่ไปแก้ข่าวไม่ใช่แค่หมื่นเก้า

จัดการเงินจัดการหนี้ให้พี่แล้ว
ลองฟังไหมตอน ที่เขาคุยกับคอลเซ็นเตอร์ค่ะ โอ้ ครับ

ทีนี้คือคุณพี่ได้ดูบัตรเครดงบัตรเครดิตอะไรบ้างหรือยังครับ คุณพี่ ผมยังไม่ดูเลยครับ เขาเอาเขาเอาคุณพี่ไปกู้เงิน
นะ คุณ พี่บอกบอกรายละเอียดไม่หมดนะครับคุณพี่อันนี้คือผมยังรู้นะเนี่ย อ๋อเหรอครับ
ต้องเป็นตอนนี้คุณพี่เป็นหนี้อยู่แสนกว่าบาทคุณพี่รู้ตัวหรือเปล่าครับไม่ใช่แค่หมื่นเก้า

คุณพี่ตามผมอยู่เนี่ย

โอ้โห หลายคนดู ข่าว นี้แล้ว บอกว่า เออนี่ไงแล้ว ทีนี้ คุณพี่ได้ดู
ตอนที่ฟังเสียงมิจฉาชีพมันโทรมาเยอะเย้ยบอก
อะไรดีคุณ
หลายอย่างอยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ

หลายคนดูคลิปนี้แล้วก็ร้องเฮ้ยอย่างนี้เลยเหรอ

ใช่คือยังไงกลัวว่าตอนที่บอกว่าได้ไปแค่หมื่นเก้ามันน้อยไป

โอ้โหฟังแล้วเราก็รู้สึกเจ็บใจเหมือนกันนะ

ลองฟังพี่นัทพลเขาเล่าหน่อยค่ะ
เงินพี่ไม่ได้เสียแค่แสนแค่แค่หมื่นเก้ามันเสียเป็นแสนเก้าเกือบสองแสนนะเนี่ย
อืมผมก็เอกใจแล้วเอ้าใครวะคุณคุณวะ
ก็เลยลองอัดบันทึกเสียงว่าเออน่าจะไม่ใช่คนธรรมดาแล้วน่าจะแบบว่า
คนคนที่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยมีแค่มีแค่ผมกับมันสองคน
ฝั่งนู้นกับฝั่งนี้เออมีแค่เนี้ย

เพียงทำรูปแบบนี้ก็คือมาได้
มันก็ดึงมาอีกนะครับ รวมๆแล้วก็น่าจะเป็นแสนเก้ากับสองแสนนั่นแหละ
สุดท้ายแล้วโทรมาถามโทรมาถามว่าเออแล้วก็เหมือนไม่พอใจอะ
อ๋อคือเขาเองเขารู้ด้วยว่าพี่โดนไปแสนกว่าบาทเลย ใช่
ใช่ตอนแรกเหมือนกับข่าวออกไปบอกว่าเออเนี่ยดีนะตอนแรกโอน
จริงแล้วเออเขาได้ไปทั้งแสนหนึ่งแบบว่าไม่พอใจมากเลยที่บอกว่าข่าวออกแค่นี้
เดี๋ยวก่อนนะใดๆก็แล้วแต่พี่ณัฐพลพี่ณัฐพล

หรือว่ามันจะแค่ปั่นประสาทให้เรารู้สึกแบบว่า
เฮ้ยจริงเหรอไปกู้เงินมาอีกเหรอ
เอาบัตรฉันไปกู้เหรอหรือยังไง

พอดูข่าวก็เอาจริงมันก็รู้สึกเหมือนกันนะคุณผู้ชม

วังไว้แก๊งมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซ็นเตอร์แบบนี้เราเตือนกันเป็นประจำเนาะ
ไม่หลุดปากนะไม่หลุดปากนะ

ต้องจับมาให้ได้นะเอาให้เข็ดเลยนะฮะ